ศรัทธาในพญานาคมีอีกที่หนึ่งที่จะพาไปก็คือที่วัดพระธาตุวายูอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา
ไปที่นี่แล้วมันมีเรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้นลมพัดแรงเลยล่ะค่ะ
ทุกคนเรามาไหว้พ่อปู่พญานาคนะคะ
ตอนเนี้ยลมพัดอยู่ต้นเดียวอะทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูรอบๆนะคะ ไม

แต่ว่าต้นเนี้ยที่มีพ่อปู่ พ่อปู่อยู่เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยพัดแรงอยู่ต้นเดียวทุกคน
แล้วยิ่งพูดก็ยิ่งพัดอะโอ้ยขอให้สมหวังนะพ่อนะ
เป็นไปได้เหรอคะเนี่ย เนี่ยไงลมพัดอยู่ต้นเดียวหันไปดูมุมอื่นต้นไม้อื่นก็ไม่มีปลิวไม่มีติงไม่มีไหว

ผู้ใช้ติ๊กต๊อกที่ชื่อแม่ออยบิวตี้นี่แหละค่ะไปกราบไหว้พ่อปู่พญานาคที่วัดพระธาตุวายโยอำเภอสนามชัยเขตจังหวัด
ฉะเชิงเซาคุณดูดิ รอบๆต้นไม้ต้นอื่นมันก็สงบนิ่งดีไม่มีลมพัด
แต่พอแพนกล้องกลับมาที่ต้นโพที่มีพ่อปู่พญานาคอยู่เนี่ยนะคะ
ลมมันพัดอะพัดค่อนข้างแรงเลยด้วยซ้ำ กิ่งก้าน
ใบชะใบก้านกิ่งอะกิ่งก้านใบชะใบก้านกิ่ง คือที่โรงเรียนนี้เพิ่งมีกีฬาสีใช่ไหม เอาซ้อมไว้ก่อน ซ้อมไว้ก่อน ช่วงนี้จะ summer แล้ว ใช่ ซ้อมให้ลูกซ้อมให้
ลมมันพัดแรงทั้งกิ่งก้านใบนี้ไหวปลิวแบบนี้เลย
เจ้าของคลิปก็ถือว่ามันน่าจะเป็นปาฏิหาริย์หรือเป็นความศักดิ์สิทธิ์ของพ่อปู่พญานาคตรงนี้ นะคะ อืม
แล้วแต่ความเชื่ออีกเหมือนกันมันก็ไม่สามารถบอกได้
มันจะมีลมพัดเฉพาะต้นนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้

แต่เอาจริงสังเกตต้นอื่นมันก็มีแบบใบไม้ไหว
ซึ่งมันก็เป็นปกติอยู่เหมือนกันนะถ้ามองว่าเออลมมันพุงมันพัดน่ะนะ
แต่ถ้าบางคนบอกว่าก็เนี่ยตรงนี้มันชัดเจนที่สุด

ค่ะ อ้าวเรื่องลึกลับแล้ว